ดูความอุกอาจของผู้ก่อเหตุมากันหลายคนมีอาวุธด้วยไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าเขากำลังสงสัยว่ากลุ่มคนก่อเหตุครับ
ไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มเช่นเดียวกันเท่ากับว่าสองกลุ่ม
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มีพลทหารเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดตรงนี้นะคะ
อยู่ในซอยจินตคามที่อุดรธานี มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

มาทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วเหตุการณ์ในกล้องนี้คุณผู้ชม

คนเจ็บเนี่ยนะคะชื่อนายจิรพงศ์

ถูกฟันเข้าที่บริเวณแก้มซ้ายแล้วก็ขาซ้าย

แล้วทีนี้เนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุหลังก่อเหตุ
ก็หลบหนีไปเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย

สักเที่ยงคืนครึ่ง ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ครับ

แต่กลายเป็นว่าเหมือนเป็นลักษณะกลุ่มเดียวกัน

ไล่ทำร้ายวัยรุ่นสามคนอีกกลุ่มนึงนะคะ

เขากลับมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วแต่ละคนเจ็บสาหัสเลยค่ะ

เกิดขึ้นหน้าสำนักงานโครงการชลประทานอุดรธานีค่ะ
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

คนที่ถูกแทงเข้าที่บริเวณราวนม

พลทหารสิทธิพรพิมพ์จานอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ

มณฑลทหารบกที่ สิบสาม ลพบุรี

แต่ว่าเขาเสียชีวิตอะนะคะ ทีนี้ครั้ง

โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

โศกเศร้า จุดธูปไหว้แบบนี้นะคะ

แม่ก็จะบอกว่าบอกกล่าว

แม่ชื่อนางพิมจันท
อายุสี่สิบแปดปีเล่าว่า
มีลูกสองคนค่ะทางด้านของพลทหารเนี่ยเป็นลูกคนเล็กค่ะลูกคนที่สอง โดยก่อนหน้านี้ถูกคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ลพบุรี

ส่งเงินให้พ่อแม่ได้ใช้ทุกเดือนเลยนะคะ
เป็นลูกกระตันอยู่ตอนเกิดเหตุ
ลูกได้ลากลับมาเยี่ยมญาติที่บ้าน

คือแม่ก็บอกแล้วนะอย่าออกไปไหนดึกนะอย่าไปเที่ยว

เพราะเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับค่ายในวันพรุ่งนี้แล้ว

ว่าการออกไปเที่ยวของลูกครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเสียชีวิตค่ะ สิไปเที่ยว มี แต่หมู่โทรมาหาก็เลยว่าสิไปไส ผมอยู่ในบ้านนี่ล่ะแกว่าจั่งซี้แกก็บ่อยากพวกนี่ล่ะนะ ก็เลยว่าถ้ามึงไปอยู่ในบ้านกินอันนั้นนั้นข้าวกินน้ำกินหยังอยู่ในบ้านก็อย่าเดึกหลายมื้ออื่นสิได้เมียแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ อ๋อ อ่าอ่า อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นจะไปไส อ๋อแล้วแม่เตือน ฮะเพิ่นบ่บอกหยังวะ
คือตัวพลทหารสิทธิพรเนี่ยก็ไม่ได้บอกคุณแม่นะคะ
ว่าจะออกไปข้างนอกแต่ว่ามีการโทรศัพท์คุยกัน
ก็พูดแล้วว่าอย่านอนดึกนะเดี๋ยวก็ต้องกลับค่ายนะลูก

กำลังติดตามเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วจะนำตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้แน่นอนค่ะ